ใครที่คิดถึงหมูป่านะคะมาแล้วข่าวของหมูป่า
พรุ่งนี้นะคะเตรียมที่จะ

นุโมทนาบุญร่วมกันแล้วนะคะสำหรับ สิบเอ็ด คน
ในสิบสามเขาจะทำพิธีปลงผม
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่วัดพระธาตุดอยวาว
ส่วนพิธีบวชก็จะมีขึ้นที่วัดพระธาตุดอยตุง
เพราะฉะนั้นวันนี้มีประชาชนจิตอาสา
ไปช่วยงานบวชกันเป็นจำนวนมาก

มีจิตอาสาในตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สาย สิบเอ็ด หมู่บ้าน
ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีบรรพชาสามเณร
ทีมหมูป่า สิบเอ็ด คน และอุปสมบทโค้ชเอก
วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
แต่ละหมู่บ้านส่งตัวแทนมาหมู่บ้านละห้าคน
รวมทั้งหมดแล้วนี่มีห้าสิบคน
ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่บริเวณโดยรอบพระธาตุดอยตุง
มีกางเต็นต์ทั้งหมดสิบหกหลังนะคะ

และช่วยกันปัดกวาดลานวัดและโดยรอบพระอุโบสถ
ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการประกอบพิธีค่ะ
ส่วนเรื่องของการประดับตกแต่งสถานที่
เริ่มดำเนินการควบคู่ไปกับการทำความสะอาดนะคะ
มีพระลูกวัดพระธาตุดอยวาวเดินทางมาจัดตกแต่งสถานที่
ผูกผ้าระบายประดับตกแต่งและจัดเตรียมสถานที่ภายในพระอุโบสถ
ซึ่งสิ่งของที่นำมาตกแต่งส่วนใหญ่ก็เอามาจากวัดพระธาตุดอยวาวนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าบรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยตุง
อากาศเย็นมากมีหมอกเกือบตลอดทั้งวันเลย
ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสักการะไม่ขาดสายค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้งานจะเริ่มที่วัดพระธาตุดอยวาวกันก่อนนะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่วัดพระธาตุดอยวาวซึ่งจัดเป็นพิธีปลงผมในวันพรุ่งนี้
มีการจัดเตรียมสถานที่เพิ่มเติมเล็กน้อยเพราะมีความพร้อมอยู่แล้ว
ส่วนการประดับตกแต่งสถานที่พระลูกวัดชุดที่ไปจัดสถานที่ที่วัดพระธาตุดอยตุง
กลับมาแล้วกลับมาประดับตกแต่งในคืนนี้เพิ่มเติมค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ได้นำหมูสิบสามหัว
นี่ไงคะไปกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ

และขอขมาเจ้าแม่นางนอนที่บริเวณปากถ้ำ
ตามที่เคยบนบานสารกล่าวเอาไว้

เพราะว่าไม่สามารถขนแล้วก็เดินถือเข้าไปได้เนี่ยเจ้าหน้า
ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าถ้าใครบนอะไรไว้เนี่ย
จะคิดเป็นรายไปว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน

แล้วเขาก็มีการตรวจเรื่องของอุปกรณ์ที่จะนำเข้าไปก่อนนะ
แล้วก็ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบนบานสารกล่าวครั้งนี้เนี่ย

ค่ะก็จุดที่เขาตรวจเนี่ยก็คือบริเวณสามแยกนะคะ
ส่วนใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ทิ้งไว้อยู่ที่สามแยกนี่แหละ

และหลังจากเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วัวตัวนี้ที่อยู่หลังรถเนี่ยจะเอาไปถวายที่วัด
เพื่อเลี้ยงหรือมอบให้กับชาวบ้านเอาไปเลี้ยงต่อตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
ขณะที่โรงเรียนดรุราชวิทยานะคะได้ขึ้นป้ายขนาดใหญ่
บริเวณริมถนนพะหนโยธินก่อนจะถึงที่ว่าการอำเภอแม่สาย
เป็นป้ายขอบคุณผู้ปกครองเด็กนักเรียนแปดคน
ที่อนุญาตให้บุตรหลานเป็นตัวแทนทดสอบอุปกรณ์ดำน้ำ
ก่อนที่จะไปช่วยเหลือสมาชิกทั้ง สิบสาม คน
ประกอบไปด้วยเด็กชายพิพัฒน์สิริบัณฑิต
เด็กชายสมบูรณ์บุญจันทร์เด็กชายนาคเสนพุทธเจริญ
เด็กชายศิรสิทธิ์แปงดีเด็กชายสารวุฒิแซ่ลู
เด็กชายช่ายเฮ่าเชียนช่ายเด็กชายเฉลิมสรรอิ่นคำ
และเด็กชายดานุเดชแซ่ลี
ร่วมแสดงความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง

ซึ่งสรุปสุดท้ายสำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานจิตอาสาทุกคน
ที่ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจนี้จนสำเร็จ
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะแปดคนนี้
ในช่วงที่เขามีการทดสอบว่าสรุปแล้วจะเอาออกมาอย่างไร

แปดคนนี้เป็นตัวแทน
ให้มี ลักษณะรูปร่างจะต้องคล้ายๆทั้ง สิบสาม คนที่เข้าไป ทดสอบ

ทั้งสิบสองคนเตรียมที่จะปลงผม
เราก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ